เรื่องราวที่มีผู้โดยสารเขาร้องเรียนหน่อยครับ
ที่ภูเก็ตฮะเกิดขึ้นอีกแล้ว
ผู้โดยสารร้องเรียนบอกว่ามีรถตู้บางคันและคนขับบางคนครับ

นักท่องเที่ยวเขาเดือดร้อน ตู้ภูเก็ตอะไรอะไม่
ถ้ารถตู้ไม่เต็มก็จะไม่ออก
ไม่พอครับ พอรถออกไปจะไปแวะที่บริษัทนำเที่ยว ค่ะ
ให้ลูกค้าบนรถนักท่องเที่ยวผู้โดยสารบนรถเนี่ยลงจากรถ
เพื่อไปฟังโปรแกรมการขายแพ็คเกจทัวร์ร้านอาหาร

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องตรวจสอบไปดูคลิปครับ
แท็กซี่ไปได้เลยหกร้อยห้าสิบอันนี้ private อ๋อ It's okay. นี่ private นี่ private now อันนี้ wait wait นะ ไม่ I'm not sure. It's okay, can wait. How long? I check people นะ อืมโอ้ต้องดูคนก่อนด้วยนะ
คือคือมันมีมันมีสองโปรแกรมไง
คุณคือเขาก็พูดชัดเจนนะคือเขาพยายามสื่อสารภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยวว่า
มันมีสองอย่างให้เลือกหนึ่งคือเลือก
ว่าถ้าคุณจะไปแบบไพรเวทคุณจ่ายหกร้อยห้าสิบรถออกได้เลย

คือคุณจ่ายเงินถูกลงแต่คุณต้องรอคนเต็มรถนะ
นี่ครับ ผู้โดยสารเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยเขาก็งงสิครับ

เรื่องนี้ศูนย์ข้อมูลภูเก็ตครับได้มีการโพสต์คลิป

หลังจากที่มีคนนั้นเขาก็ร้องขอความเป็นธรรม

เจอแบบนี้กลัวว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในภูเก็ตหรือไม่
พนักงานขับรถตู้แล้วก็มีรถลิมูซีนครับ
ที่ได้รับสัมประธานให้วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากสนามบินภูเก็ต
ปรากฏว่าบางคนที่เจอก็คือต้องรอให้รถเต็มถึงจะออก
ในขณะที่บางคนพอขึ้นไปบนรถแล้วรถออกไปได้ไม่ไกล
สักพักหนึ่งไปจอดแวะแล้วบังคับให้ผู้โดยสารบนรถลงจากรถ
เพื่อไปฟังข้อมูลจากบริษัทนำเที่ยว
เขาจะขายแพ็คเกจทัวร์ที่พักร้านอาหารโปรแกรมท่องเที่ยวต่าง
เจอแบบนี้บอกตรงว่างงกันหมดเลยครับ

ทุกคนคุ้มมี่กัน

จุดที่นักท่องเที่ยวเขาจะต้องโดนบังคับให้ลงจากรถ
ก็คือแถว ถนนเทพกระษัตรีนะครับ คือจุดนี้ เหรอ
หลังจากที่ออกมาจากสนามบินทุกคนก็งงอะ

ก็คือฉันก็บอกแล้วว่าจุดหมายปลายทางฉันอยู่ตรงไหน
ฉันต้องการไปตรงนั้นแล้วจะจอดรถตรงนี้ทำไม
ฉันเพิ่งจะมาเองด้วยนะบางคนเพิ่งลงมาจากเครื่องบินถูกไหมครับ
จะให้ซื้อของที่ระลึกแล้วเหรอยังไม่ได้กลับยังไม่ได้เที่ยวเลย
เมื่อกี้เนี่ยฝรั่งผู้หญิงเขาพูดเลยนะเขาพูดชัดเจนตรงมาก
ดังนั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าดูจากเหตุการณ์ที่หลายคนเขาร้องมา
ก็คือสิ่งที่เจอมีรถตู้บางคันและคนขับบางคน
รอให้รถเต็มถึงจะออกแต่ถ้าอยากให้ออกเลยต้องจ่ายเงินแพงขึ้น
อกจากนี้พอรถออกไปแล้วจะไปจอดแวะ
และให้ผู้โดยสารลงจากรถเพื่อ ไปฟังบริษัททัวร์ โอ้ย
เขาขายแพ็คเกจโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารภัตตาคารอะไรต่างๆ

เนี่ย ก็แล้วถ้าฉันไม่อยากซื้ออะค่ะฉันอยากจะไปจุดหมายปลายทางของฉันนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันรีบล่ะ ฉันมีธุระฉันอยากจะไปเที่ยวอะ ใช่

ฉันอยากจะไปขึ้นเรือไปท่าเรืออะไรแบบนี้

เอายังไงดีล่ะ ล่าสุดครับท่าอากาศยานภูเก็ตก็มีการชี้แจงนะครับ ค่ะ
ทางสนามบินภูเก็ตชี้แจงว่าจากการตรวจสอบในคลิปแล้ว
พบว่าเป็นพนักงานขับรถของสหกรณ์บริการรถยนต์แห่งหนึ่ง
ก็เลยเชิญผู้บริหารมารับทราบพฤติกรรมของพนักงานขับรถแล้ว
แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าการกระทำดังกล่าวนั้น
ฝ่าฝืนเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในสัมปทาน
คือคุณเป็นบริษัทคู่สัมปทานเนี่ยคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะ
ลงโทษปรับตามสัญญาแล้วก็กำชับให้กวดขันให้พนักงานขับรถ
ปฏิบัติตามเงื่อนไข และต้องเป็นไปตามพรบการขนส่งทางบกปี สองห้าสองสอง อย่างเคร่งครัด
หลังจากนี้ทางสนามบินไม่นิ่งเฉยนะครับ
จะสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่อง ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
นักท่องเที่ยวและประชาชนจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้น
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีอีกหรือไม่อย่างไร
ในขณะที่สหกรณ์บริการรถยนต์ในพื้นที่นะครับ
เจ้าหนึ่งก็น่าจะเป็นคู่สัญญาสัมปทานหรือเปล่า
เขาก็ มีการออกเอกสารมาชี้แจงว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสหกรณ์ขอสั่งห้ามสมาชิกและพนักงานขับรถทุกท่านพาผู้โดยสารแวะจอดที่บริ ค่ะ
ทัวร์โดยเด็ดขาด และขีดเส้นใต้ทำตัวหนาข้อความนี้ด้วยครับ หากฝ่าฝืนสหกรณ์จำเป็นต้องพิจารณาลงโทษ
ในการพักการขับรถและพักคิวเพื่อรักษาองค์กร
นี่ครับ นอกจากนี้นะเขาบอกว่ามีพักรถเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบห้า วันนะครับ
อันนี้ก็เป็นกฎกติกาที่ทางสหกรณ์นั้นเขาออกมาชี้แจง

เพราะว่านักท่องเที่ยวคือเขารู้เลยว่าเมืองไทยสวยมากแล้วอยากมาเที่ยว
พอมามีเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นเสื่อมเสีย

คุณอยู่ภูเก็ตเมื่อกี้ที่ฉันยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่ภูเก็ต